อีกหนึ่งเรื่องเกิดขึ้นที่โรงเรียนเหมือนกันคุณผู้ชม
วิทย์ซ้ำรอยกับธาตุครั่งเพราะอะไร
เขาถือมีดปีนรั้วโรงเรียนบุกเข้าไปบนอาคาร
วิ่งวิ่งแล้วตะโกนบอกเด็กว่า

เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบคนคลั่งบ่อยเหลือเกิน

แล้วผู้ชายคนนั้นก็ลงมาจากอาคารแล้วก็วิ่งกระโดดออกไปหลังโรงเรียน

ถ้าเกิดเขาวิ่งไปไล่แทงใครเข้าจะเป็นยังไง
ผู้ก่อเหตุคือนายปรีชา

หลังก่อเหตุตำรวจตามไปตะครุบตัวได้หลังโรงเรียน
ห่างจากโรงเรียนประมาณห้าสิบเมตรแล้วคุณผู้ชม

โรงเรียนอยู่ในพื้นที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามโมงของวันที่สิบที่ผ่านมา
ก็คือบ่ายสามโมงของเมื่อวันพฤหัสเนอะ

สักพักหนึ่งบนตึกมีเสียงเอะอะโวยวายอะไรก็ไม่รู้
สักพักหนึ่งเห็นคนวิ่งลงมาแล้วตะโกน
พวกมึงจะหนีไปไหนก็คือผู้ชายคนนั้นแหละนะฮ
เด็กก็พากันวิ่งกรี๊ดแตกตื่น
ใช่ข่าวมันก็เคยมีมาแล้ว

หลังจากนั้นคุณครูเองก็ช่วยกันเอาเด็กออกจากนอกพื้นที่
แล้วก็เหมือนว่าคนที่คนที่มาก่อเหตุเขามีอาการหลอน
เขียวอะนะ เออเออเขียวหลอนอะ

ตำรวจบอกว่าอาเขียวไหนเขียวจะวิ่งไปทำไมว่าไง อ๋อเสพยาบ้าไปห้าเม็ด แล้วตอนที่นั่งเสพอยู่อะมีเด็กตะโกนท้าทายมา จากชั้นสามของตึก เอาท้าใช่ไหมล่ะเขียวก็เลยวิ่งหยิบมีดใช่ไหมแล้วก็วิ่งเข้าไปในโรงเรียนแล้วก็วิ่งตามไปหา เออทำทำไม ว้าย อ้าวก็หรอ
ท้าทายนั่นแหละและตะโกนบอกว่ามึงจะหนีไปไหนนั่นแหละนะแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดจากการที่เขียว
เสพยาบ้าเชื่อเขียวได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เออเสพยาบ้าไปห้าเม็ดนะฮะ
แน่นอนถูกตั้งข้อหาแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป